สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันค่ะ
ข่าวแรกวันนี้นะคะมาเริ่มต้นกันที่ครอบครัวของคุณพ่อเสียงดีอย่างสิงโตนำโชคค่ะ
หลังจากที่ลูกชายฝาแฝดนะคะเพิ่งจะคลอดลืมตาดูโลกออกมาได้ไม่กี่เดือน
ก็ถูกทาบทามให้ไปถ่ายโฆษณาซะแล้ว
งานนี้คุณพ่อสิงโตก็เลยขนทั้งภรรยา
รวมไปถึงพี่ชายคนโตไปร่วมงานเดียวกันเลยค่ะ
คุณพ่อลูกสามอย่างนักร้องเสียงดีสิงโตนำโชคนะคะ

เมื่อพูดถึงความน่ารักของลูกชายฝาแฝด
เพิ่งคลอดในช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
โดยเจ้าตัวเผยว่าทั้งน้องเคเน่แล้วก็น้องคาเลโอ

และเป็นเด็กเลี้ยงง่ายสุขภาพแข็งแรง
แถมยังมีแววเป็นศิลปินไม่แพ้ตัวเองอีกด้วยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะได้ถูกทาบทาม
ให้รับงานพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ดูแลเด็กเรียบร้อยแล้ว

หนุ่มสิงโตยังชวนภรรยาสาวลูกครึ่ง
และน้องริชาร์ดไข่ลูกชายคนโตรับงานนี้ไปด้วยกันซะเลย

ที่ตัดสินใจรับงานนี้ให้ลูกในวัยเล็กขนาดนี้
เพราะมองว่าผลิตภัณฑ์เหมาะกับวัยของลูก
และถือโอกาสได้เก็บภาพความทรงจำดีของครอบครัว
โฆษณาชิ้นนี้ไปด้วยในตัวเลยค่ะ
พัฒนาการเขาก็เลี้ยงไม่ยาก
แต่ว่าถ้าเลี้ยงสองคนกับภรรยานี่ยากแน่นอน
ก็เลยมีคุณพ่อผมกับคุณแม่ผมเข้ามา
ถามว่าเหนื่อยไหมเราก็ต้องจัดแจงเวลาดีครับ
อย่างคนโตนี่ก็อีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเข้าโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยวนี้มีรับงงรับงานฮะ

เป็นงานเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ของใช้เด็กนะฮะ
ยังเป็นความลับอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเร็วนี้ก็จะออกมาให้เห็นกัน

อีกอย่างก็ไปถ่ายทั้งครอบครัวเลย

ถ้ามีวีดีโอที่เรา

เอาไว้ดูตอนโตเนี่ยก็คงจะดี

มีภรรยาผมมีผมด้วยเร็วนี้